รถตู้โดยสารนะไม่ใช่ปลากระป๋อง
จะอัดคนเข้าไปเยอะขนาดนี้ไม่ได้นะฮะ

คนที่เป็นผู้โดยสารเขาก็มีสัมภาระคุณ

ขณะที่ปิดประตูรถตู้แทบไม่ได้เลย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปที่มีคนแอบถ่ายไว้นะครับ
ที่ที่เดิมบ้านเรา อยู่เมืองชั่วคราว ความเหงาไม่เคยจางหาย อยากกลับไป ซบดิน

คือเอาจริงช่วงนี้โควิดด้วยนะคะ

อัดอัดเข้าไปยังกับปลากระป๋องคุณ

ใช่ฮะคลิปนี้นะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย

เข้าใจว่าวันหยุดยาวทุกคนอยากกลับบ้าน
แต่รถตู้ให้นั่งได้สิบสามที่นั่ง

ให้ผู้โดยสารขึ้นไปทั้งนั่งอัด
ทั้งยืนอัดกันเข้าไปแบบนี้

ซึ่งรถคันนี้เป็นรถตู้โดยสารระหว่างจังหวัด
จากขอนแก่นน้องเรือไปอำเภอ
แก้งเคราะห์ที่จังหวัดชายภูมินะครับ

ติดต่อไปยังคนขับรถตู้คันนี้ฮะ

ซึ่งช่วงเวลานั้นแทบจะไม่มีรถแล้ว
ส่วนรถของป้าเองก็ที่นั่งเต็ม
ผู้โดยสารเป็นคนร้องขอเอง

ขอให้ไปอัดกันแน่นไม่เป็นไร

คุณป้าเองก็คุณสองจิตสองใจ

สงสารผู้โดยสารเข้าใจผู้โดยสาร
ทุกคนก็กลัวไม่อยากจะถูกทิ้ง
แล้วก็อยากจะกลับบ้านในเวลาเดียวกันนะฮะ

ที่จะปล่อยให้นั่งซ้อนกัน

ขับเอง นั่งได้สิบสามพอดีญาติมาคนนึงมาจากต่างจังหวัด ย้ายย้ายย้ายเอาหลานนี่
ว่า เอ้าหารไปได้อีกคนนึงแต่คนอื่น
ขึ้นไม่ได้ ถ้าจะไปมันคือเบียดเสียดหนูว่ายังไง ทุกคนเจ้าหน้าที่อะไรเขาไม่อยากให้ขึ้นแล้วมันอันตรายเขาไม่เขาไม่ยินดีตำรวจไม่ยินดีขนส่งไม่ยินดีด้วย แต่ผู้โดยสารจะกลับบ้านแล้วขอร้องขึ้น อืมเนี่ย

ยายยอมรับในส่วนที่ปล่อยประละ

เพราะสงสารผู้โดยสารกลัวไม่ได้กลับบ้าน
ผู้โดยสารเขาวอนขอความเห็นใจ
ให้ยายรับไปส่งหน่อย

เพราะทั้งหมดเกิดจากความรู้สึกสงสารผู้โดยสารล้วนเลย

เพราะว่าพอรู้ข้อมูลจากคุณยายนะ

ที่คุณยายก็ไม่กล้าจะทิ้งผู้โดยสาร

เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมา